ร้านกุ้ยเตี๋ยวต้นฝนต้มยำโบราณที่จังหวัดขอนแก่น

เราก็ยังอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้นฝนต้มยำโบราณที่จังหวัด

ก๋วยเตี๋ต้มยำแบบโบราณโบราณขวัญใจชาวเมืองคูณ
และดูเหมือนว่าตอนนี้สองเมนูที่พี่วัดแนะนำเฮียน็อตของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
ตะเกียบพร้อมช้อนพร้อมอย่าช้าลุยเลย

แล้วครับ ปรุงเรียบร้อย ไม่ง้อเครื่องปรุงครับ ไม่ง้อ
ซึ่งมีป้ายติดไว้หน้าร้านอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบ ครับ

กลุ่ม ช่วงแรกคุณแม่มาช่วยทำ ก็มา
พอใจประมาณสักห้าหกเดือนนะครับ
ครับซึ่งถามว่าครบรสไหมครบรสครับรสเบาเบาครับสบายสบาย
หอมหอมนวลอย่างนี้ อะหมูดีกว่า ครับ
เออนุ่มจริงเนอะ แค่เกลือนวดเท่านั้นเอง เออ ครับ ใช่ครับ

น้ำซุป อืมน้ำซุปดีหอมหวานกลมกล่อมกำลังดี
เย็นตะโฟนี่ก็ปรุงสำเร็จให้แล้วเหมือนกัน นะครับอันนี้อะไรอะ ใช่ครับ
เกี้ยวปลาครับเกี้ยวปลาทอด เอาไปทอดซะนั่น
ปรุงให้เองคืออยู่ที่นี่ก็เหมือนกินฝีมือแม่ทุกวัน

หอมเต้าหู้ยี้ครับเออนี่หอมจริงจริงเข้มข้น
รสชาติจัดจ้านปรุงสำเร็จมาเรียบร้อย
ถือว่าเป็นเย็นตะโฟที่รสจัด พอควรเลย อะอยากจะกินนี่เหลือเกิน ครับ

คล้ายข้าวเกลียบนะ แต่ว่าเป็นรสชาติของปลา อืมเอา ครับ ครับ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่ ห้าสิบห้าบาท เนี่ย อย่างนี้ห้าสิบห้าบาท ครับ
ถ้าเป็นต้มยำห้าสิบบาท อ๋อ

อ่าผสม อ่า ต้มยำกับเย็นตะโฟผสมกัน

เขานึกถึงต้มยำที่มันเป็นน้ำข้น

ใช่ใช่แต่ถ้าต้มยำหมูนี่มันเป็นยังไงรสชาติอะไร

ทำยังไงให้รสชาติมันถูกใจคนอีสาน

เราก็ใส่เพิ่มนิดนึงให้มันมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อย

ครับแต่เราก็เราไม่อยากที่จะเปลี่ยนสูตรของแม่มาก
พยายามที่จะคงไว้ให้มากที่สุด อืม
วันแรกที่เปิดร้านจนถึงกลายเป็นร้านโด่งดังคนเต็มไปหมดแบบนี้

แล้วก็คนมากิน ก็ไม่นานนะก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ไหมตอนนี้ก็มีคนเข้ามาตลอดอย่างที่เราเห็น
จะมีลูกค้าเนี่ยเต็มร้านไปหมดเลยแทบไม่มีที่ว่าง
ลูกค้านั่งแล้วตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขา
ก็ปัจจุบันนี้มีเปิดอยู่ สาม สาขา แล้วสาขาแรกก็คือสา ที่ไหนบ้างครับ
ที่เราอยู่เนี่ย ในปั๊มปตทไทยปรีดานะครับที่ขอนแก่น ครับ
ส่วนสาขาที่สองก็อยู่ทางขาออกเมืองเนี่ยครับขอนแก่นไปทางโคราช อ่า
อยู่ก่อนถึงห้างโฮมโปร ส่วนสาขาที่สามเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ ครับผม
เอาทำไมไปสุราชเลยอะ เพราะว่าน้องชายเนี่ยก็ไปอยู่ทำงานที่สุราช
เกิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่เหมือนกัน ก็ เออ

มีอีกเหรอครับยังไม่หยุดเลยที่ไหน

ก็คิดว่าเท่านี้น่าจะพอแล้ว เอาไว้ตอบสนองลูกค้า พอแล้วอยู่ได้ละ ก็
อยากเปิดให้รองรับลูกค้าในขอนแก่นให้มากที่สุด
เขาจะได้ไม่ต้องบ้านอยู่ไกลไม่ต้องเดินทางมาไกล

ก็แปดโมงเช้านะครับเวลาเปิด แปดโมง
ก็ปิดประมาณห้าโมงเย็น ทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ ทุกสาขาเท่ากันหมด ไม่มีวันหยุดด้วย
ร้านยาอะไรยังเปิดอยู่ไหม ก็เอาก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่าครับ
ร้านยาไม่เปิดแล้ว เราก็ใช้เทคนิคยาเหมือนกันครับ
ผสมผสาน ให้ได้ รสที่กลมกล่อม ผสม ผสานครับ

เป็นเรื่องที่ร้านก๋วยเตี๋ต้นฝนต้มยำโบราณ
ก็แวะเวียนไปได้กับสามสาขาหลัก

ส่วนพี่น้องชาวใต้ก็ไปลิ้มลองความร้อยกันได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่หวังว่าแฟนชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องคงจะยังไม่อิ่มกันใช่ไหมจ๊ะ
เอาเป็นว่าช่วงหน้าเปลี่ยน feeling จากเมนูเส้นสัญชาติไทยมาเป็นเมนูเส้นสัญชาติเกาหลีกันบ้าง
แต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นอดใจรอสักครู่